มาดูคุณชูวิทย์หน่อยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คุณชูวิทย์เนี่ยไปยื่นหนังสือร้องเรียนมัญญาตทนายตั้มอย่างที่เคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ขณะที่กรรมการตรวจสอบมัญญาติก็รับเรื่องแล้วก็ยอมรับบอกว่าไม่ใช่มีแค่คุณชูวิทย์เท่านั้นที่มาร้องเรียนนะคะ
มีอีกมีอีกหลายคนเหมือนกันที่มาร้องเรียนในเรื่องนี้ค่ะ
คุณชูวิทย์ค่ะเอาหลักฐานและเอกสารไปยื่นกับนายสมพรดำพริกอุปนายกสภาทนายความ
ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย เพื่อมอบหมายให้สภาทนายความตรวจสอบมัญญาติทนายความ
กรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มตั้งโต๊ะแถลงข่าวพาดพิงตนเองและผู้อื่นทั้งที่ไม่ได้เป็นคู่ความ
แล้วก็ใช้สื่อออนไลน์เผยแพร่จนทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลไม่ครบถ้วนเกิดผลกระทบ
นายชูวิทย์บอกว่าปัจจุบันมีทนายความหลายคนเสนอข้อมูลผ่านโซเชียล ซึ่งตัวเองมองว่าเป็นการโฆษณาเรียกราคา
ซึ่งอาชีพนี้ควรพิสูจน์สถานะด้วยการช่วยเหลือประชาชนและว่าความมิใช่ใช้โซเชียลสร้างกระแสค่ะ
พิสูจน์กันที่ความสามารถไม่ได้พิสูจน์ตรงที่พูดจาผ่านโซเชียล
และให้ประชาชนเนี่ยหลงคารมและก็มาหา
เมื่อมาหาก็มีหลายๆคดีครับซึ่งเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
เมื่อไปคุยแล้วปรากฏว่าไม่ตกลง ก็ออกมาโจมตีผ่านโซเชียล
เช่นคดีนี้แพ้แน่โอ้ยคดีนี้หลักฐานอ่อน
ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการทำร้ายโดยใช้ความรู้ทางกฎหมาย
โดยใช้ช่องทางโดยใช้วิชาชีพในทางที่ผิด
ผมจำเป็นอย่างยิ่งฮะที่จะต้องมาปราบพวกแก๊งทนายโซเชียลทั้งหลายนี้
ขณะที่วันนี้อุปนายกสภาทนายความ
ได้พูดถึงการพิจารณาโทษกรณีที่ผิดมัญญาติ
เขาบอกว่าจะมีสี่ระดับก็คือมีการว่ากล่าวตักเตือน
มีการภาคทันสองส่วนนี้ทนายที่ถูกร้องเรียนยังสามารถว่าความได้
แต่ยังมีโทษพักใบอนุญาตไม่เกินสามปี
รวมถึงลบชื่อออกจากการเป็นทนายความสองส่วนหลัง
อันนี้ ก็ห้ามว่าความโดยเด็ดขาดนะคะซึ่งคุณวัชระสุคน
กรรมการมัญญาติทนายความบอกว่าที่ผ่านมาทนายตั้มเอง
เคยถูกร้องเรียนมากกว่าสิบสอง เอ่อ มากกว่า สิบสอง เรื่อง ครับ
ซึ่งมีเรื่องที่อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็บางเรื่องก็มีการยกคำร้องไปแล้วก็มีค่ะ
คณะทำงานมากเราจะเปิดเผยก็ลำบากเปิดเผยก็จะผิดผมก็ว่าเราต้องทำ
นะครับส่วนหลังจากที่เขามีการพิจารณาลงโทษอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้ง ให้ผู้กล่าวผู้ถูกกล่าวทราบว่าถูกลงโทษยังไงบ้าง คุณชูวิทย์หลังจากจบจ็อบนี้นะคะยื่นหนังสือถึงสภาทนายความเสร็จสับไปต่อค่ะไปเรียกร้องประเด็นกัญชาเสรี
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ยังโพสต์เนื้อหาผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ ทีนี้ไปดูใน Facebook ของทนายตั้มบ้าง ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบ ก็ยังเงียบอยู่นะคะ ยังเงียบเงียบอยู่ โพสต์ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อวันที่สองเมษายน หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะคะ แล้วโพสต์ครั้งสุดท้ายครับ
ของทนายตั้มก็เป็นโพสต์ที่โพสต์ถึงคุณชูวิทย์นี่แหละ นี่แหละค่ะ